ไปกันต่อที่จังหวัดนครราชศรีมาเลย
ชาวบ้านเขาร่วมกันทำพิธีบวงสวงปราสาทห้วยแคน

แล้วก็อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามด้วยจ้า

บอกตรงว่าผมยังไม่เคยไปค่ะ
ใช่คือปกติแล้วถ้าเกิดพูดถึงโคราช

เป็นอีกหนึ่งที่อยู่หมู่หนึ่งตำบลห้วยแคน
อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา
ทางชาวบ้านห้วยแคนเขาร่วมกันทำพิธี
บวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่
ณบริเวณปราศาสตร์แห่งนี้
เพื่อเป็นการตอบแทนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ
ปราศาสตร์แห่งนี้เป็นโบราณสถานในราชอาณาจักรเขมรโบราณ
สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดคุณ
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดีที่ขึ้นชื่อในจังหวัดนครราชศรีมาอีกแห่งหนึ่งด้วยนะคะ
จากนี้ยังมีการไหว้ผีบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
อันนี้ก็คือเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนในชุมชนห้วยแคน
ซึ่งสมัยก่อนเขาก็ยึดถือนับถือผีกันอยู่แล้ว
และก็ถือว่าเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจด้วย

หลังจากนั้นก็จะมีการแสดงค่ะ
คือการแสดงรำพุทธบูชาของนักเรียนชั้นประถมศึกษา
จากโรงเรียนบ้านหนองม่วงนะคะ
น้องหนู น้องชั้นประถมนะคะ
เป็นการบอกเล่าถึงเรื่องราวความเจริญรุ่งเรือง
เมื่อครั้งในอดีตของอารยธรรมของโบราณ
เข้ามามีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของผู้คนในแถบนี้เลยค่ะ
แล้วก็เป็นการรำบวงสวงให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ
รวมไปถึงให้ชาวบ้านที่ไปร่วมงานได้ดูกันด้วย
สวยงามมากเลยนี่เป็นงานใหญ่งานหนึ่งเลยนะ
หลายคนไม่ได้นึกถึงที่ประสาทห้วยแคนแห่งนี้
ก็อยากเชิญชวนมีโอกาสลองไปดูกัน
เพราะว่าก็เป็นโบราณสถานที่บ่งบอกถึงอารยธรรมเหมือนกัน

น่า รักไหม น้องๆหนูๆก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน

เรื่องราวต่างมีนำเสนอแบบนี้